ที่มาก็คือจริงๆแล้วคือเมย์ก็แบบกักตัวอยู่บ้านเหมือนทุกงาน
แต่เราก็มันก็ยังมีคนแบบ direct มาชาวบ้านนะคะ
ก็น่าจะดาราทุกคนน่าจะได้รับข้อความแบบเขาก็เหมือนแบบ
เออแบบเขาก็อาจจะเห็นว่าเราน่าจะพอมีอะไรเงี้ย เออ อืม
พี่ช่วยหนูหน่อยลูกไม่มีไม่มีนมกินไม่มีเงินไม่มีอะไร
คือแบบเยอะอะค่ะเป็นร้อยทุกวัน
คือบางบางคนก็น่าสงสารมากๆ บางคนก็ ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เคยให้ไปได้บ้างประปรายแต่ก็รู้สึกไม่ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่ที่ที่จะให้แบบนั้น
เพราะว่าเราไม่ได้เจอตัวเราไม่รู้ว่าเขาคือคนในรูปจริงไหม
ก็เลยพอดีเห็นสนิทกับพี่จริงอะค่ะ
ที่จริงที่แจกผลไม้อยู่ก็เห็นเขาไปแจกกับคุณแม่เขา
ก็เลยโทรไปถามว่า เอออยากจะแจกบ้าง แต่อยากแจกพวกข้าวอะไรแบบเนี้ยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เวลาปรึกษาใครทุกคนก็แบบสนับสนุน เอ้ยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีหลายมูลนิธินะ แล้วก็มีชุมชนหลาย ๆ ชุมชน ก็ให้ผู้จัดการลองติดต่อ
ก็คุยไปหลายๆที่ สุดท้ายแล้วก็เราก็เห็นคนที่เคยไปแจก
แล้วมีดราม่ามีแบบ มีแบบต้องกักตัวเพราะว่ามันไม่ปลอดภัย
แล้วก็บางทีก็มีแย่งของกันมีเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคิดว่าเราต้องทำให้มันถูกต้อง ก็เลยไปปรึกษาสำนักงานเขตอะค่ะ
ก็ทำไมถึงเลือกทำที่นี่ก็เพราะว่าบ้านอยู่แถวนี้ค่ะ
ก็อยู่ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเขตบึงกุ่มเป็นเขตของที่บ้าน
ก็ ปรึกษาสำนักงานเขตเขาก็แนะนำมาว่าเออวัดเนี้ยมีบริเวณกว้าง ไปกลับที่เดิมครับ
มีคนแจกแบบอาหาร อาหารแบบวันละร้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นทำที่นี่ดีกว่า ก็ติดต่อสอนอตำรวจสอนอโคคาม
เพราะว่ารู้ว่าทุกคนทำกันเยอะแล้ว
แต่พอข่าวออกไปก็มีหลายๆคนที่แบบพี่ อ้ำพี่เม เฟื่อง อะไรเงี้ย ก็ ครับอย่าไปเชื่อ ใครนะครับ เอาจุดที่เรา นั่งจุดนั้นเลยนะครับ เพราะทางนี้ยัง
บอกขอส่งเงินมาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย

เป้ยส่งหน้ากากอนามัยมา

พี่หนิงขอจ่ายค่านมทั้งหมดพันแพ็ค
พี่อ้ำขอช่วยเงินที่ซื้อข้าว

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนของคุณบิ๊ก

พอเขารู้ว่าอ๋อซื้อไปบริจาค
พอเขาเห็นข่าวเขาก็ลดราคาให้
ไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพที่เราสั่งทำ
หรือว่า เอ่อ

ถ้าไม่คะวันนี้ที่แจก หนึ่งพันค่ะก็

ซื้อทั้งทีก็อยากได้ข้าวดี
ก็เอาข้าวหอมมะลิแบบคัดเกรด

แล้วก็กินอิ่มนอนหลับอะไรอย่างเงี้ย

จริงๆเมื่อเช้ามาแอบทำบุญพระตอนตอนแปดโมง
เราก็ตกใจมากเพราะเห็นเขานั่งจองกันเต็มไปหมดแล้ว
ก็เลยแอบถามคนที่นี่เขาบอกเขามาจองกันตั้งแต่ตีสี่
แล้วตอนนั้นตอนนั้นแปดโมงคือมันปา

เราก็รู้สึก ทำยังไงดี
พอดีว่ามีรุ่นน้องน้องพัดพัดน้องเนียบ
ที่เป็นเจ้าของ Waterside อย่างเงี้ย

เขาก็ส่งข้าวมาพันกล่อง
แล้วเขาก็บอกพี่มันจะพอไหม

พี่ขอสั่งอีกพันแล้วเดี๋ยวขอจ่ายตังค์ได้ไหม
เขาก็บอกได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็นี่เขาก็เหมือนจะสั่งทำมาอีกคัน
เผื่อว่าถ้าหมดพันตรงนี้แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ได้เห็นรอยยิ้มเห็นคำขอบคุณเขารู้สึกไงบ้าง พอ

เขาก็มองแล้วก็ขอให้มีความสุขนะอะไรเงี้ย เออก็ก็
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย

คือก็อยากตอนนี้
มันคนจนมีอยู่ทุกที่นะคะ
อยากจะให้คนที่พอมีอะ
ช่วยเหลือกันในเขตตัวเอง

เพราะว่าเราคงไม่สามารถไปได้ทุกที่
เราก็ไม่มีความสามารถขนาดนั้น
ก็อยากให้คนที่อยากใจบุญน่ะ

ดูคนรอบข้างในใกล้เรา

คือจริงๆเมย์เกิดเดือนหน้าค่ะ

ไม่อยากใช้เงินไปกับอะไรไร้สาระแล้ว หลังจากจบโควิดก็คงจะต้องคิดวิธีการใช้เงินแบบใหม่ ต้องทำการ
ว่าเออเราควรเอาไปทำอะไรควรจะเก็บออมยังไงมากกว่า
เพราะว่าถามว่า ตัวเองเดือด ร้อนไหม ก็เดือด ร้อนเหมือน กันค่ะก็เข้าใจว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ
ทุกวันนี้ก็กินเงินเก่าเหมือนกัน เราก็ไม่ได้มีรายรับเหมือนกัน เออ
เพราะว่าเมย์ว่าดาราทุกคนคืออย่าอย่าอย่าคิดว่าแบบเออเห็นที่เราลงอาหารหรูๆอะ
เนี่ยคือเรารวย ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือของฟรีที่
ร้านอาหารที่เขาไม่อยากปิดกิจการแล้วเขาขายไม่ได้
เขาส่งมาให้เราแบบช่วยโปรโมทให้หน่อย เพราะว่าเขาไม่อยากปิดร้าน
เขาไม่อยากเลิกจ้างพนักงานของเขา อันนี้มันก็เป็นการช่วยเหลือของเราอย่างหนึ่ง
เพราะว่าถ้าร้านเขาปิดก็จะมีคนตกงานอีกเพียบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยช่วยช่วยกันนะคะก็ ก็ อย่างอย่างอันนี้ถือว่าเป็นโปร
คือว่าทำล่วงหน้าวันเกิด แต่เดี๋ยววันเกิดจะดูอีกทีนึงว่า
จะทำอะไร ถ้าถ้า ถ้า มี กำลังไหวก็ อาจจะได้ ทำอีกอะไรเงี้ยค่ะ อากาศร้อนก็ อาจจะ ทำให้ หงุดหงิดนะ ครับออก ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใจเย็นๆ
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณเพื่อนทุกคนเลย
ที่จริงนี่โทรไปปุ๊บเออ เดี๋ยวพี่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ มีหลายๆคนนะคะก็ทุกคนแบบเต็มที่มาก
ก็ซึ้งใจจริงว่า เราเกรงใจเขาเราไม่กล้าชวน
แต่เขาก็ยังแบบโทรมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่คุณบิ๊กก็มาด้วยมาช่วยด้วย อ๋อมาด้วยนะเขาเป็นคนทำถุงให้
เขาก็เลยคงเขียนไว้นิดนึงเป็นวันเกิดให้รู้ว่าเออปีนี้มีอะไรทำนะ
ไม่ได้ไม่มีค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะเขาว่าไงบ้างคะจะมี plan จะทำบุญกันอีกรอบไหมคะวันเกิด
กับคุณบิ๊กพูดคุยกันยังไงบ้าง ยังเลยค่ะ ก็ ตอนนี้ก็รอเวลาอยากจะทำงานด้วย อ
ทนก่อนเนาะก็ขอให้ยอดติดเชื้อมันน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
ขอให้รักษาหายทุกคนแล้วเมื่อไหร่เป็นศูนย์เราจะได้เฮแล้วกลับมาทำงานกันค่ะ
แล้วตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังดูแลตัวเองดีๆ
ขอบคุณแทนทุกๆคนแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่ทีมแพทย์ไทยเก่ง
เมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบดูตัวเลขของประเทศเรากับประเทศอื่นๆ
แล้วเมย์รู้สึกว่าแพทย์เราเก่งมากเลยอะค่ะ
รักษาหายวันหนึ่งเยอะมากอะไรเงี้ยก็

ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สู้เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ขอให้อยู่ประจำจุดของตัวเองนะครับที่เรา mark จุด ไว้ ไม่ถ่าย รูปค่ะ
ขออนุญาตจะ พร้อมครับหนึ่งสอง